ไปดูเรื่องราวของนักเรียนหน่อยเวลาไปเรียนหนังสือแล้วเนี่ย

พอไปถึงห้องแล้วคุณครูจะว่ายังไงคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเพื่อนรักสัตว์โลก
นี่นะเพื่อนรักที่ว่านั่นก็คือ โอ้ย ชอบไหม ชอบไหมตุ๊กแก ชอบไหม นี่ ชอบจนตัวนิ่งไปเลย จะให้ตอบว่าไงอะ อุ้ยน้อง
ชอบเหรอ เออเนี่ยเขาบอกเขาบอกว่ามันเป็น คุณชิสาเกิดอะไรขึ้น

แสนรักของผมครับครู ผม
จะปล่อยมันไว้ที่บ้านไม่ได้ ได้ ได้ ได้ปล่อยไว้ที่บ้านเถอะ แต่เพื่อนเราอะ คือเราชอบเข้าใจ
ยังดีนะแค่ตุ๊กแก่ผมกลัวว่าเพื่อนรักสัตว์โลกของเขาบางทีจะเป็นงูเหลือมมาวุ่นทั้งโรงเรียนเลยนะ